ข่าวต่อไปไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับรถบรรทุกหกล้อเนี่ย
ตกลงข้างทางนะครับแต่ว่าไอ้ข้างทางตรงนั้นเนี่ย
มันมีคนหาปลาอยู่ครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวไปดูกล้องหน้ารถด้วย อ้าว
ครับนี่แหละครับเป็นภาพขณะรถบรรทุกกำลังเบนเบนเบนเบนเบน
ออกจากพุ่งลงถนนไปนะครับเข้าพงหญ้าแล้วก็แอ่งน้ำข้ามทาง
จนเกิดเรื่องสลดขึ้นเพราะว่าขณะนั้นมีชายคนหนึ่งนะครับ
มายืนหาปลาอยู่ตรงนั้นพอดีพอดีครับทำให้รถบรรทุกเนี่ย
ชนเขาอย่างจังเขาเสียชีวิตครับเหตุการณ์นี้เกิด ขึ้นบ่ายสามใช่ นี่ฮะ
โอ้โห เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนี้เองที่
ถนนสามศูนย์สี่กบินบุรีมุ่งหน้าโคราชครับพื้นที่หมู่หกตำบลเมืองเก่า
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุนะครับพบรถบรรทุกหกล้อสีขาวยี่ห้อฮีโน่
ทะเบียน หกหนึ่ง สามสองสองแปด กรุงเทพมหานคร จมอยู่ในแอ่งน้ำข้างทาง
แล้วก็พบหมวกแก๊ปสีส้มลอยอยู่ในน้ำคาดว่ามันต้องมีเจ้าของถูกไหม
และเจ้าของหายไปไหน นะครับ นั่นสิฮะ
เบื้องต้นเนี่ยก็ค้นหาหายังไงก็หาไม่เจอครับเจ้าของหมวก
คาดว่าจะติดอยู่ใต้รถบรรทุกก็เลยต้องเอารถเครนเนี่ย
ทราบชื่อคือนายภัยรัฐอนุพันธ์อายุห้าสิบสี่ปี
บ้านเขาอยู่แถวนั้นแหละฮะ โอ้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
ดูสิขณะที่คนขับรถบรรทุกก็คือนายบัณฑิตแก้วพลึกอายุสามสิบห้าปี
เล่าบอกว่าเขาขับรถบรรทุกคันดังกล่าวมาจากนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครชนบุรีครับ
จะมารับสินค้าที่นิคมอุตสาหกรรมกบินบุรีพอมาถึงที่เกิดเหตุมาเป็นทางโค้ง
เขายอมรับโดยตรงเลยหลับในฮะ หลับในปั๊บรถเสียหลักลงข้างทาง
ไปชนนายภัยรัฐอนุพันธ์กำลังหาปลาอยู่ตรงนั้นจนเสียชีวิตเขาก็ไม่ทราบนะครับ
ว่ามีคนอยู่ตรงนั้นจนชาวบ้านมาบอกว่าคุณรู้หรือเปล่าตอนที่รถคุณลงข้างทางไปน่ะ
เขามีคนหาปลาอยู่ตรงนั้นนะ ก็เลยช่วยหากันครับจนพบศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละครับ ค่ะ
โอ้โหเป็นข่าวเคราะห์จริงนะฮะ ดูคุณแม่สิฮะเป็นลมแล้วเป็นลมอีกนะครับ